ท่านผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าคดีเยี่ยมโหดที่เกิดขึ้นที่พื้นที่สัตหีบชนบุรี
บริเวณลานจอดรถนะครับที่เขาชีจันทร์นะฮะ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตสองคนนะครับก็คือน้องสปายกับน้องฟอส
นะครับก็เป็นเพื่อนกันสองคนนะฮะเป็นญาติเติบโตมาด้วยกันด้วยซ้ำนะครับเป็นชาวจังหวัดกาลสิน
คดีนี้เนี่ยผู้ต้องหาสามคนที่ถูกออกหมายจับ มีทั้งคนจ้างวาน นะ ผู้ที่เป็นคนลงมือและคนชี้เป้า
นายสายันแล้วนายสายันก็ถูกควบคุมตัวเอาไว้แล้วแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เยอะมาก
ใช่คือถึงขั้นที่ว่ามาตีสนิทกับเพื่อนของผู้ตายทั้งสองคน
ที่ชื่อว่าวราเทพแล้วก็ไปด้วยกันนะคะวันที่ก่อเหตุ
เพื่อจะมาร่วมทริปกับเขานะในการที่จะมา เที่ยวทะเลที่พัทยามาเที่ยวพัทยามาไหว้พระที่เขาชีจันทร์นะครับ
จนที่สุดแล้วก็ส่งข้อมูลจนกระทั่งมือปืนเนี่ยมายิงเขาเสียชีวิตนะครับ
วันนี้ตำรวจสพนาจอมเทียนเจ้าของท้องที่เกิดเหตุนะครับ
ได้นำตัวนายสายันศรีศุกร์หนึ่งในสามผู้ต้องหาคดีร่วมกัน
ยิงคู่หนุ่มสาวเสียชีวิตที่ลานจอดรถตรงข้ามเขาชีจันทร์
ที่มีพระพุทธรูปแกะสลักใหญ่นะครับ
ชี้จุดต่างที่ผู้ตายไปท่องเที่ยวในพัทยาแล้วก็สัตหีบ
ทั้งหมดที่ไปเที่ยวกันเนี่ยมีหกจุดนะครับ
จุดแรกเป็นบริเวณจุดลงจากรถตู้โดยสารแยกพัทยาใต้
ทั้งสี่คนก็คือนายอนันตชัยจริตรำหรือว่าน้องฟอส
นางสาวปวีนานาเมืองรักหรือน้องสปายซึ่งทั้งคู่เสียชีวิต
อีกคนนึงคือนายวราเทพมาสูงเนินหรืออ้ำที่เป็นเพื่อนของฟอสกับสปาย
และนายสายันที่มาตีสนิทกับนายอ้ำเพื่อจะได้มาร่วมทริปกับเขาด้วย ค่ะ
ก็นั่งรถตู้โดยสารกันมาจากกรุงเทพมาถึงเมื่อยี่สิบแปดกรกฎาคมที่เป็นวันเสาร์นะครับ
เมื่อลงจากรถแล้วนายสายันบอกว่าก็ได้ปลีกตัวจากกลุ่ม
คือลงจากรถตู้เนี่ยมาถึงไปปลีกตัวไปเลยนะครับ
เพื่อไปส่งไลน์ รายงานให้กับเสียอ้วนหรือนายปัญญายิ่งดี
เสียบาร์ที่ภูเก็ตที่มาติดพันธุ์น้องสปายอยู่
ให้รู้ว่าเขามาที่นี่
หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง

จุดนี้คือจุดที่สองที่ทั้งหมดไปถึงโรงแรมกัน
นายสายันก็พอไปถึงนะ ส่งโลเคชั่นทางไลน์

คือโอ้โหทุกฝีก้าวอะรายงานทุกฝีก้าวอะ
สมกับเป็นคนรายงานข่าวให้เสียอ้วนจริง
คือคาดว่าจุดนี้เป็นจุดที่ทุกคนไปเดินเล่น
แล้วนายสายันก็ส่งไลน์ไปรายงานเสียอ้วนเช่นกัน

จากนั้นวันรุ่งขึ้น ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
ทั้งสี่คนก็ไปเช่ารถยนต์

เริ่มจากไปตลาดน้ำสี่ภาคนะครับ
ตำรวจก็ให้นายสายันพาไปชี้จุดนะฮะ

เป็นจุดที่นายสายันปลีกตัวอีก
เพื่อไปส่งไลน์รายงานให้กับเสียอ้วน
ไปส่งไลน์ที่บริเวณด้านหลังของตลาดน้ำ

เสร็จจากตรงนี้ก็ไปเที่ยวต่อ

นายสายันก็พาตำรวจไปชี้จุด
ที่บริเวณห้องน้ำของศูนย์อาหาร
หลังอาคารสวนนงนุษย์เทียเตอร์
จุดนี้นายสายันเนี่ยมาเข้าห้องน้ำ
แต่ความจริงแล้วคือแอบมาส่งไลน์

ก่อนที่จะไปถึงจุดสุดท้าย

ลานจอดรถที่เขาชีจันทร์เป็นจุดที่หกนะครับ
คือก่อนจะข้ามถนนไปฝั่งเขาชีจันทร์เนี่ย
นายสายันก็ส่งไลน์ให้เสียอ้วนอีกครั้งหนึ่งนะ
หลังจากนั้นก็ข้ามไปไหว้พระถ่ายรูปกัน
แสดงว่าตอนนั้นเสียอ้วนรู้แล้วว่ามาอยู่ที่เขาชีจันทร์กัน
แล้วก็ไปพักอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีหินให้นั่งอยู่หน้าพระพุทธรูปแกะสลัก
นายสายันก็รายงานความเคลื่อนไหวให้กับเสียอ้วนทราบอีก

โอ้โหบอกหมดว่าตอนนี้อยู่ไหนถึงไหนอะไรยังไง

แล้วก็จังหวะที่เกิดเหตุนะคะคุณผู้ชม
อย่างที่คุณผู้ชมเคยส่งข้อความมาเหมือนกันว่าสงสัยคือเขาไปกันสี่คนใช่ไหม

วราเทพคือคนที่สายันไปตีสนิท
แล้วก็น้องฟอสน้องสปายที่เสียชีวิต
ไปกันสี่คนแต่ขากลับอ้าวทำไมสองคน
วราเทพกับสายันแยกตัวไป
ปล่อยให้ฟอสกับสปายเดินไปที่รถแล้วก็ถูกยิง
เหมือนกับเอ๊ะรู้หรือเปล่าว่าจะมีการเกิดเหตุขึ้นอะไรแบบนี้
เนี่ยก็เพราะว่าพอเดินกลับเข้ามาที่ลานจอดรถเนี่ยค่ะ
สายันกับวราเทพเขาเขาแยกตัวไปนะ

แล้วก็ปล่อยให้ฟอสกับสปายเดินไปที่รถก่อน
สายันบอกว่าพอถึงห้องน้ำปุ๊บก็ไลน์อีกนะ
ไม่หยุดไลน์นะไลน์ไปรายงานเสียอ้วนอีกนะ
แล้วก็คาดว่าโทรหาเสียอ้วนหรือคนที่ร่วมวางแผนก่อเหตุด้วยค่ะ
จากนั้นฟอสกับสปายก็เลยถูกยิงไง
เนี่ยพอแยกตัวไปห้องน้ำก็ไลน์อีกโทรอีกเนี่ย

ครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าที่เขาชีจันทร์เนี่ยค่ะ
สายันเนี่ยรายงานความเคลื่อนไหวให้เสียอ้วนบ่อยมาก
คือไม่ใช่แค่ไปถึงปุ๊บรายงานครั้งเดียว

ถี่มากที่เขาชีจันทร์เนี่ยรายงานถี่
บริเวณลานจอดรถก็มีร้านค้าฝั่งตรงข้ามกับพระพุทธรูปแกะสลักนะคะ
ตรงนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด
แต่วันนั้นวันอาทิตย์นักท่องเที่ยวเยอะ
พ่อค้าแม่ค้าก็เยอะที่เขาออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
ก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์เหมือนกันคนพลุกพลาดนะคะ
คือก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงเก้าโมงเช้านะคะ
ตำรวจนำตัวนายสายันศรีสุผู้ต้องหาคนนี้ไปตรวจร่างกายด้วยนะคะ
ที่โรงพยาบาลวัดยานสังวนารามแล้วก็นำตัวกลับมาที่สภ.นาจอมเทียน

พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ก็แจ้งกับสื่อมวลชนว่าเรื่องนี้ยืนยันค่ะว่าไม่ใช่การยิงผิดตัวแน่
แล้วก็ให้ความมั่นใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตว่า
มาสูงเนินเพื่อนสนิทของฟอสกับสปายผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะที่ก่อนหน้านี้เราก็สงสัยว่าเออเขาจะรู้เห็นด้วยไหมเขาเกี่ยวข้องไหมเพราะว่านายสายันมาตีสนิทมาขอข้อมูลเนี่ยนะคะ ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ ครับ
ราเทพเอาไว้เพื่อเป็นพยาน นายวราเทพเองยังเสียใจกับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ต้องสูญเสียเพื่อนนะคะแล้วก็เสียใจมากที่ถูกนายสายัน
หลอกทำเป็นมาตีสนิทมาขอข้อมูลเพื่อส่งข้อมูลความเคลื่อนไหว
ให้กับเสียอ้วนเนี่ยค่ะ ส่วนกรณีที่บอกว่ามีการพบรถกระบะของเสียอ้วน
ไปจอดอยู่ข้างทางในอำเภอเมืองสะแก้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ว่าเกี่ยวยงกับการหลบหนีหรือเปล่าแต่ว่ายืนยันว่ารถที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
คือรถ ซี อาร์ วี นะคะแต่คนที่อยู่ในรถเนี่ยอาจจะมีมากกว่าสามคน
ดังนั้นผู้ที่ร่วมก่อเหตุอาจจะมีมากกว่าสามคนที่ถูกออกหมายจับไป
ถ้าหลักฐานเชื่อมโยงไปได้เนี่ยจะออกหมายจับเพิ่มนะคะ หลังก่อเหตุคนร้ายจะมีการสับเปลี่ยนรถเพื่อหลบหนีหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าก็เป็นไปได้เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบค่ะแล้วก็ประเด็นที่ว่าตกลงแล้ว
ใครเป็นคนลงมือยิงอันนี้เป็นประเด็นที่ยังสงสัยกันอยู่
ตำรวจบอกว่ายังสรุปไม่ได้นะคะ ใครยิงยังสรุปไม่ได้ตอนนี้สอบสวนอยู่ค่ะ ครับ
กระแสบอกว่า ไม่ได้เป็นแฟนกันเป็นคนที่ เป็นหญิงเป็นอะไรอย่างนี้ต่างครับ
ไม่เป็นไรครับมันไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของน้องสองคนที่ถูกเสียชีวิต
ไม่ได้ยิงผิดตัวนะครับกลุ่มคนร้ายผมเชื่อมั่นว่าถูกต้อง
ถ้าเป็นกระบะก็คงจะไม่ไม่ตรงกับที่เรามีหลักฐานแล้วก็พยานที่เห็นในที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นไปได้หมดครับเป็นไปได้หมดว่าเขาคนร้ายจะใช้คันนี้หรือใช้คันอื่น
หรือว่าจะใช้วิธีการเปลี่ยนรถในระหว่างการหลบหนีต่างท่านได้หมดครับ
แต่เรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ที่พยานหลักฐานสิ่งต่างที่เราสามารถที่จะเก็บรวบรวมมาไว้ในสำนวนได้ครับ
แต่ว่าเราก็ละเอียดรอบครอบ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่รวดเร็วทันใจ
หลายท่านที่อยากจะจับให้ได้ภายในวันนี้พรุ่งนี้เนี่ย
ผมผมผมมองว่าอย่างนี้ครับว่าจับได้วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มาหลุดอีกเนี่ยมันไม่

แล้วก็คนอย่างตำรวจธนบุรีเนี่ยนะครับ
เงินจะสักกี่ล้านก็ซื้อพวกผมไม่ได้หรอกครับ
ไม่ต้องห่วงที่ว่าเขาจะเป็นคนผู้มีอิทธิพลร่ำรวย

เป็นงั้นจริงเงินก็ซื้อพวกผมไม่ได้หรอกครับ
คือตำรวจ ท่านพูดถึงเรื่องประเด็นเรื่องเงินซื้อคดีอะไรพวกนี้
ก็เพราะว่าทางญาติของผู้ตายเนี่ย

บอกว่าเสียอ้วนเนี่ยเคยบอกว่าเนี่ยเขาก็เคยหลุดคดีมาแล้วนะ
ใช้เงินสองล้านก็หลุดคดีแล้ว
ก็เลยกังวลไงว่าตอนนี้ยังหนีอยู่ยังจับไม่ได้
กลัวว่าจะหลุดคดีหรือว่าจะตามมาทำร้าย
ทางตำรวจที่ชนบุรีนะครับ
ท่านผู้บังคับการจังหวัดชนบุรีก็เลยฝากบอกครอบครัวของผู้ตาย
ว่าทางตำรวจเข้าใจความรู้สึกของญาติที่สูญเสีย
คนในครอบครัวไปแต่ขอให้มั่นใจในการทำงานของตำรวจ
ว่าจะให้ความเป็นธรรมอย่างแน่นอน
จะนำตัวคนร้ายที่ลอยนวลมาลงโทษให้ได้
คือเสียอ้วนเนี่ย หรือว่านายปัญญายิ่งดัง
ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปีนะครับ
มีประวัติเคยก่อคดี ฆ่าคนตายมาแล้วนะครับ
เมื่อสิบแปดพฤศจิกายน
ตอนนั้นก่อเหตุยิงนายอำพันธ์สุขสวัสดิ์อายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นคนขายไอศครีมเสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยสุขเจริญ
ถนนพระเมตตาอำเภอตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต

แล้วก็อ้างว่าทำไปเพื่อป้องกันตัว
มอบตัวสู้คดีที่สุดแล้วอายการสั่งไม่ฟ้อง
เนี่ยคือญาติของน้องสปายหรือว่าคุณแม่เขาเขาก็เลยแบบ
เนี่ยเสียอ้วนเคยบอกนะว่าเนี่ยเคยก่อคดีแบบนี้
จ่ายเงินสองล้านตำรวจเลยบอกว่าไม่ต้องกลัว
ส่วนทางนู้นเขาจะไปเคลียร์คดีกันว่ายังไงทำไมถึง
หลุดไม่หลุดอะไรยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ทีนี้ประเด็นของเสียอ้วนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ยังหลบหนีอยู่นะคะ ยังตามตัวไม่เจอนะคะ ครับ
เป็นหนึ่งในสามผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับในคดีนี้นะคะ
วันนี้เนี่ยตำรวจก็เลยไปคือไปที่บาร์ของเสียอ้วน

ตอนกลางวันก็ไปบ้านไปบ้านพักของเสียอ้วนนะคะ
ตำรวจสพป่าตองไปกับทหาร
ไปกับฝ่ายปกครองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะ

สถานประกอบการปุ้มปุ้ยบาร์นะคะ
ซอยบางลาหาดป่าตองเป็นของเสียอ้วนนะคะ

ก็ไปเจอผู้จัดการร้าน

ว่าตัวเองเป็นผู้จัดการร้านก็นำตรวจสอบ
เบื้องต้นไม่พบความผิดเกี่ยวกับคนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้าไปใช้บริการ
ไม่มีเรื่องของการค้าประเวณี ไม่มีเรื่องของสิ่งผิดกฎหมาย
แต่พอขอดูใบอนุญาตสถานประกอบการนะคะไม่มีนะคะ
ไม่มีใบอนุญาตนะคะก็ควบคุมตัวนางสาวจารุพักที่บอกว่าเป็นผู้จัดการร้านเนี่ยแหละค่ะ
ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพป่าตองนะคะแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนปุ้มปุ้ยบาร์แน่นอนก็ต้องปิดไปก่อนนะคะถูกสั่งปิดบริการค่ะ
ตอนกลางคืนไปตรวจสอบบาร์ที่เสียอ้วนเป็นเจ้าของพอตอนเช้าก็ต้องไปดูที่บ้านพัก
ตามไปที่บ้านพักของเสียอ้วน
พันธุ์ตำรวจเอกอโนไทยจินดามณีผู้กำกับการสภ.ป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ไปกับชุดปฏิบัติการรักษาความสงบเรียบร้อยกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า มีฝ่ายปกครองไปด้วยนะคะ
ก็ไปตรวจค้นอาคารพาณิชย์สี่ชั้น อยู่ริมถนนพระเมตตาค่ะ ที่หาดป่าตองเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ไปดูห้องพักใกล้อีกสองจุดนะคะ
คือเสียอ้วนเนี่ยเขาเคยเช่าเอาไว้เช่าเอาไว้ให้พนักงานที่เขาเปิดสถานบริการอยู่
สถานบันเทิงอยู่ให้พนักงานเขาไปอยู่ให้ไปพักเสียอ้วนเขาเช่าเอาไว้ตรงนี้ด้วย
ก็เลยไปตรวจด้วยเบื้องต้นจากจุดนี้เนี่ยไม่เจออะไรที่ผิดกฎหมายนะคะ ครับ
หลังจากนั้นก็ไปตรวจต่อค่ะทีนี้ไปบ้านเลย ไปบ้านพักของเสียอ้วนค่ะ
เลขที่หนึ่งหกเก้าทับห้าสองนะคะซอยพระเมตตานะคะเป็นบ้านชั้นเดียว
กุญแจรั้วปิดล็อกอยู่ เจ้าหน้าที่ก็ใช้เครื่องมือตัดกุญแจออกไปเลยนะคะ

เจอกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร๑๕๕นัด

เจอกระสุนปืนจุดสามแปดร้อยนัด

เจอกระสุนปืนจุดสามห้าเจ็ดอีกหกนัดเนี่ย

มีสมุดบัญชีธนาคารเยอะเลยค่ะ
มีใบคู่มือจดทะเบียนรถจักรยานยนต์
มีใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนหนึ่งฉบับนะคะ

ก็เอกสารต่างเหล่านี้ก็ระบุชื่อเสียอ้วนล่ะค่ะ

เพื่อเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีนะคะ

แล้วผมไปเห็นประวัติของเสียอ้วนเนี่ยนะ
ที่ไทยรัฐออนไลน์เขาลงเอาไว้นะคุณเขียนมาสอน
บอกว่าเสียอ้วนนี่ประวัติไม่ธรรมดานะ

เป็นเด็กนวดในห้องน้ำสถานบันเทิง

หรือว่านายปัญญายิ่งดัง
อายุสามสิบเก้าปีดั้งเดิมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เคยทำงานกลางคืนอยู่ย่านพัทยาชนบุรีก่อน
หลังจากนั้นปีสองห้าสี่หนึ่งก็ย้ายมาทำงานเป็นเด็กนวดในห้องน้ำ
สถานบันเทิงย่านป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะ
เขาก็มีรายได้ตกเดือนละสามหมื่นบาทนะครับ
ทีนี้ก็เก็บเงินจนได้ก้อนหนึ่ง
ประมูลงานรับนวดแขกนักเที่ยวตามสถานบันเทิงหลายแห่งในป่าตอง

หลังจากนั้นก็เอาเงินไปซื้อตึก
ซื้ออาคารพาณิชย์ในพื้นที่ป่าตองเพื่อเกรงกำไร
ขายได้เงินจนมีฐานะร่ำรวย
คือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจากคนนวดในห้องน้ำ
กลายเป็นเสียด้านอสังหาริมทรัพย์และเจ้าของสถานบันเทิงในป่าตอง
แล้วก็ขายธุรกิจสถานบันเทิงให้กับนักลงทุนต่างชาติ
หันมาทำบาเบียที่ซอยบางลาตำบลป่าตอง

แล้วก็ซื้อบ้งซื้อบ้านอยู่ที่ป่าตองที่กระทู้ที่ภูเก็ตนะครับ
แล้วก็นี่แหละมาเปิดสถานบันเทิงชื่อปุ้มปุ้ย
ในซอยปุ้มปุ้ยคือเปิดแบบใหญ่โตอลังการ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยแม้ว่าจะร่ำรวยมีเงินทองเยอะแยะ
ตามประวัติบอกว่าเสียอ้วนนี่เป็นคนอภับรัก
คือไปชอบผู้หญิงคนไหนเนี่ยจะทุ่มเงินทุ่มทองแบบคือ

แต่ก็อยู่ได้ไม่นานเพราะว่าเป็นคนมีอารมณ์รุนแรง

ก็เนี่ยจากกรณีนี้ก็ทางญาติของน้องสปายก็บอกว่าเสียอ้วนมาติดพัน อืม
แต่น้องสปายไม่เล่นด้วยเพราะว่าเสียอ้วนอารมณ์รุนแรงอารมณ์ร้าย อ่าครับ
แต่ว่าเสียอ้วนก็คอยตามตลอดว่าน้องสปายอยู่ที่ไหนทำอะไรยังไงเนี่ย
ไปดูทางครอบครัวของทั้งสองคนหน่อยนะครับที่ กาลสินนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาก็ยังเป็นห่วงกันอยู่เรื่องของการที่คนร้ายยังตามจับตัวไม่ได้
วันนี้ก็มีพิธีชาปนกิจศพไปหนึ่งคนด้วยนะครับ
โดยวันนี้นะครับที่บ้านนาตานหมู่สิบสองตำบลนาตานอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาลสินธุ์
ญาติของน้องฟอสได้ทำพิธีทางศาสนานะครับแล้วก็เคลื่อนศพไปชาปนกิจที่วัดบ้านนาตาน
ก็มีทางนายอำเภอท่าคันโทเดินทางมาร่วมพิธีมาให้กำลังใจครอบครัวด้วย
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของทุกคน ทั้งคุณพ่อคุณแม่ ครอบครัวญาติมิตร แล้วก็เพื่อนนะครับที่เดินทางมาร่วมงาน
นางจอมศรีชมพูพื้น แม่ของน้องฟอสยังคงเรียกร้องให้ตำรวจชนบุรีตามจับกลุ่มเสียอ้วน
แล้วก็ผู้ร่วมขบวนการให้ได้โดยเร็ว เพราะว่าความสูญเสียในครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากที่เกิดขึ้นในครอบครัว
ฟอสเป็นกำลังหลักของครอบครัวเพิ่งจะเริ่มต้นทำงานส่งให้กับทางบ้าน
เพราะว่าตอนนี้พ่อของน้องฟอสก็ป่วยไม่สบายไม่สามารถทำงานได้
ก็ขอให้ตำรวจจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้ จะได้รับโทษจากผลการกระทำของตัวเอง
แม่ของน้องฟอสยืนยันนะครับว่าน้องฟอสนั้นเป็นเพื่อนกับน้องสปายนะฮะเป็นเพื่อนรักกัน
เติบโตมาด้วยกันในสายเครือญาติเพราะฉะนั้นการถูกยิงในครั้งนี้น้องฟอสจึงไม่เกี่ยว
ข้องกับเรื่องชู้สาว ก็ไม่รู้ว่าทำไมเสียอ้วนถึงโหดร้ายกับน้องฟอสขนาดนี้ ยอมรับว่าตอนนี้ครอบครัวกังวลเรื่องความปลอดภัยมากเพราะว่าคนร้ายยังถูกจับไม่ได้
เกรงว่าคนร้ายจะหลบเข้ามาซ่อนตัวในพื้นที่แล้วมาทำร้าย
แต่ก็ยังเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจว่าจะสามารถจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
ฟื้นฟูด้านจิตใจเยียวยาให้กับครอบครัวด้วยนะครับ ส่วนเรื่องการฌาปนกิจศพ นายอนันตชัยหรือว่าน้องฟอสนะครับก็ฌาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้ว